คุณผู้ชมครับเรามาติดตามความคืบหน้ากรณี

เรื่องของการกำหนดค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลให้เป็นสินค้าควบคุม
เขาบอกจำเป็นจะต้องคุยกัน
จะไปบังคับโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ได้นะฮะต้องคุยกันให้เข้าใจ
รวมถึงการประกาศค่าใช้จ่ายให้ประชาชนได้ทราบนะครับ
เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยออกมาของพอสำนักสถานพยาบาล
เรื่องร้องเรียนโรงพยาบาลเอกชน สามร้อย เรื่องต่อปี
เรื่องหลักก็เรื่องของค่ารักษาพยาบาลแพงนี่แหละครับ

เราก็ขีดเส้นใต้เรื่องนี้กันต่อนะครับ

ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ

เรื่องแบบนี้ต้องก่อติดต้องตามต้องทวงครับ

เมื่อวานเนี่ยคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้า
และบริการเขาประชุมกันครับ
ผลการประชุมวันนี้เป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ สองสาม ฉบับ
ไฟเขียวค่ารักษายาและเวชพันธุ์

อีกฉบับหนึ่งบอกกกรไฟเขียว
ขึ้นบัญชีควบคุมยาและเวชภัณฑ์บริการทางการแพทย์
รายละเอียดเนี่ยขอตามดูที่รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์ให้สัมภาษณ์
ให้สัมภาษณ์ยาวแต่สรุปว่า
ยังตอบไม่ได้ว่ามาตรการที่จะออกมาเนี่ย
จะทำให้ราคายาและเวชพันธุ์
รวมถึงบริการทางการแพทย์ลดลงหรือไม่นี่
เพราะต้องขึ้นอยู่กับข้อสรุปของคณะอนุกรรมการที่ตั้งขึ้น
แต่ยืนยันว่าทุกอย่างจะดำเนินการเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับทุกฝ่าย
และนี่ถือเป็นครั้งแรกที่กระทรวงพาณิชย์ยกระดับนำรายการสินค้ายาและเวชภัณฑ์
และบริการทางการแพทย์เข้ามาอยู่ในบัญชีสินค้า
และบริการควบคุมเพื่อดูแลอย่างจริงจัง
สรุปก็คือ ต้องไปขึ้นอยู่กับคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งครับ
ยังเบาใจไม่ได้ นั่นรัฐมนตรีพาณิชย์
แต่ว่าท่าทีของรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนี่สิ
ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยรักษ์
ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่าไงฮะ
ท่านบอกว่าต้องการหารือต้องมีการหารือ
ระหว่างกรมสนับสนุนบริการสุขภาพสบสนี่แหละ
และกระทรวงพาณิชย์ ส่วนจะต้องกำหนดราคา
หรือไม่นั้นต้องดูตามความเหมาะสม
นี่ ส่วนกำหนดราคารักษาพยาบาล
ให้เป็นสินค้าควบคุมนั้นเรื่องนี้ต้องมีคุยกัน
แต่ไม่ใช่ลักษณะของการบังคับให้เอกชนทำตาม
ย้ำนะครับ ไม่ใช่ลักษณะของการบังคับให้เอกชน
ต้องทำตามเพราะค่ารักษาพยาบาลแต่ละแห่ง
มีหลายอย่างประกอบกันทั้งต้นทุนต่างกัน
ค่าใช้จ่ายต่างกันค่ารักษาไม่ใช่อาหารไม่ใช่เนย
แต่สิ่งที่จำเป็นต้องทำคือประกาศค่าใช้จ่าย
ให้ประชาชนทราบเพื่อจะได้รู้งบประมาณ
ผมฟังท่าทีของรัฐมนตรีสาธารณสุข
ท่านนี้หลายครั้งแล้วครับเรื่องนี้
ดูเหมือนท่าทีของท่านเนี่ยจะเป็นห่วงโรงพยาบาลเอกชน
มากกว่าเป็นห่วงประชาชนที่ไปใช้บริการครับ
นี่ต้องพูดกันตรงๆหลายครั้งแล้ว ท่านก็จะมีท่าทีอย่างเงี้ย
ไม่อยากจะบอกว่าปกป้อง แต่อยากบอกว่า
ดูท่านจะเป็นห่วง โรงพยาบาลเอกชนมาก

ไม่ใช่ลักษณะของการบังคับใช้ให้เอกชน
ต้องทำตาม ทีนี้
หนักเข้าไปอีกครับ พอข่าวเรื่องนี้ออกมาเมื่อวานเนี่ย
หุ้นโรงพยาบาลตกกันเป็นแถวครับ
นักวิเคราะห์หุ้นเนี่ยที่อยู่ธนาคารคนหนึ่ง
ให้สัมภาษณ์ว่า
ชื่อระวีนุษย์ปิยะเกรียงไกร
ผู้วิเคราะห์การลงทุนปัจจัยพื้นฐานของไทยพาณิชย์เปิดเผยว่า
เรื่องนี้จะส่งผลกระทบต่อกำไรของโรงพยาบาล
เนื่องจากค่ายาและเวชพันธุ์ถือเป็นรายได้
ที่มีสัดส่วนสูงที่สุดประมาณ
ของรายได้โรงพยาบาล เบื้องต้นจากการวิเคราะห์
ถ้ารายได้จากยาและเวชพันธุ์ลดลง ห้า
จะส่งผลกระทบทำให้ประมาณการกำไรปี หกสิบสอง
ลดลง แล้วก็ยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นอย่างนี้
โรงพยาบาลนั้นจะลดลง กำไรจะลดลงเท่านั้น
ลดลงแปดเปอร์เซ็นต์บางแห่งลดลงห้าเปอร์เซ็นต์บางแห่งลดลงสี่เปอร์
นี่คือ คือเรียกว่าเขาเป็นห่วง
คำถามก็คือว่าแล้วท่านไม่ห่วงประชาชน
ที่ไปใช้บริการเหรอครับ
ท่านห่วงว่ากำไรของโรงพยาบาลเนี่ยจะน้อยลง
ท่านห่วงว่าพอกำไรน้อยลงแล้วหุ้นจะตก ท่านเป็นห่วงว่าคนที่
ถือหุ้นครองหุ้นอยู่เนี่ยจะขาดทุน หรือกำไรน้อยลง
แล้วแล้วไม่เป็นห่วง ประชาชน
คนทั่วไปที่เขาไปใช้บริการแล้วถูกโขกสับ
ถูกเอาเปรียบจากโรงพยาบาลเอกชนมาเนิ่นนานเหรอครับ
สังคมนี้อยู่อยู่ลำบากครับ
ถ้าแนวความคิดคนส่วนหนึ่งพยายามจะปกป้อง
ผลประโยชน์ของคนส่วนหนึ่งไม่ปกป้องผลประโยชน์ของ
ประชาชนทั่วไป มันก็จะมีความเหลื่อมล้ำกันอย่างนี้
ท่านเป็นห่วงว่าเจ้าของโรงพยาบาลจะรวยน้อยลง
ท่านเป็นห่วงว่าหุ้นจะตก ท่านเป็นห่วงว่า
ผู้ถือหุ้น นักเล่นหุ้น
ซึ่งมีอยู่ส่วนหนึ่งจะได้รับผลกระทบ เพราะว่าเมื่อวานนี้

แล้วท่านไม่ห่วงเรื่องแบบนี้มั่งเหรอครับเอาท่านดูข้อมูลนี้อีกเรื่องหนึ่ง

ทันตแพทย์อาคม ประเสริฐประดิษฐ์สุวรรณ
ผู้อำนวยการสำนักพยาบาลและการประกอบโลกศิลป์ของสบส.
บอกว่ามีเรื่องร้องเรียนโรงพยาบาลเอกชนเข้ามา
เรื่องต่อปีนี่ท่านไม่ห่วงบ้างเหรอ
โดยมีค่ารักษาพยาบาลแพงมีการร้องเรียนเข้ามา
มากที่สุด สามร้อยเรื่องต่อปี
แล้วยังไม่นับรวมที่เขาไม่ร้องเรียน
แต่ไปเจอแล้วกลับมาทนขมขืนไม่อยากไปร้องเรียนไม่อยากเป็นเรื่อง
ร้องเรียนแล้วไม่รู้จะได้อะไร
ว่าเรื่องนี้ ถ้าไม่เอาจริงเอาจัง
ไม่บังคับใช้เด็ดขาด แล้วยังมีท่าที
แบบนี้ไปไม่รอดครับ

สิงคโปร์มาเลเนี่ยเขาก็มีปัญหาเหมือนเรา

แต่ว่ารัฐบาลเขาไม่ยอม
เขาจัดการเขาควบคุมในที่สุด
รายค่าใช้จ่ายหมอค่าใช้จ่ายยาค่าใช้จ่ายเวชภัณฑ์

นี่ไม่ได้เรียกร้องให้เขาลดราคาให้ถูกลงมาจนเขาอยู่ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เรียกร้องให้ลดราคาจนโรงพยาบาลเอกชนอยู่ไม่ได้
เขาลงทุน เขาเป็นที่พึ่งของคนชั้นกลาง

เพราะเขาบริการดี

ไม่ให้คิดราคาค่ายาเวชภัณฑ์และค่าบริการแพงเกินเหตุ
คำว่าเกินเหตุอยู่ตรงไหนล่ะครับ
ผมว่าคนที่ไปใช้บริการทุกวันนี้ก็รู้สึกว่ามันเกินเหตุหรือไม่เกินเหตุ
ค่ายาที่แพงขึ้นมาไม่รู้กี่เท่าตัว
ค่าห้องแพงกว่าค่าห้องโรงแรมชั้นหนึ่งซะอีก

แต่ว่าถ้ามีท่าทีลักษณะอย่างนี้
เขาถึงบอกว่าอิทธิพลของโรงพยาบาลเอกชนเวลานี้

ตั้งคณะกรรมการขึ้นมากี่ชุดกี่ชุด

ล็อบบี้ไปล็อบบี้มายกมือ

แล้วสุดท้ายความเปลี่ยนแปลงก็ไม่เกิด

เอาล่ะจัดเป็นสินค้าและบริการควบคุมแล้ว
แต่รัฐมนตรีพาณิชย์ก็บอกว่า
ต้องไปรอคณะอนุกรรมการอีกชุดหนึ่ง

รัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่า
ไม่อยากจะเป็นการบังคับ

สุดท้ายเรื่องนี้ ต้องฝากไว้ที่มติ

รัฐบาลนี้ได้พูดถึงเรื่องนี้เมื่อสี่ปีที่แล้ว

ตั้งกรรมการชุดนั้นชุดนี้ขึ้นมา

ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับ
คราวนี้จะรอดูใจครับ
เขาตั้งเรื่องมาถึงขนาดนี้

แล้วก็จะตามต่อแบบนี้เอาเป็นว่า
ถ้าเรื่องนี้ไม่ได้เรื่องได้เห็นกันครับ

ขอบคุณอาจารย์อาจารย์บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ
ต้องทวงต่อไม่ทวงเดี๋ยวก็หายใช่ไหม
เพราะว่ามันดูแล้วมันลำบากเหลือเกิน

มีความเป็นธรรมให้คนที่มีความรู้สึกว่าเขาถูกเอาเปรียบ
พ้นจากการเอาเปรียบมันติดขัดไปหมด ครับ
บางคนก็บอกไม่สามารถที่จะเข้าถึงการรักษาของโรงพยาบาลเอกชนได้เลย
เพราะว่าค่ารักษาแพงเหลือเกินนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ